คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเป็นรถกระบะตู้ทึบนะคะ
เหมือนกับหลุดโค้งแล้วไปพุ่งชนบ้านของอดีตตำรวจที่เขาเกษียณแล้ว ครับ
ทีนี้เนี่ยจังหวะคือตำรวจนายเนี่ยเขานั่งอยู่หน้าบ้านคุณ
พอนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วตอนนั้นกลายเป็น มันเนี่ยเหมือนมีอะไรไปกระแทกโดนปากเขาจนเลือดอะ
คุณผู้ชมลองดูสภาพรถก่อนนี่นี่สภาพเป็นอย่างนั้นเลย
ชนต้นไม้อยู่ตรงนั้นน่ะนะคะตรงเนี้ยมันเป็นบ้านพักที่อยู่บริเวณ
ทางโค้งถนนสายทุ่งใหญ่วัดขนานเขตเทศบาลบ้านนาแคที่ตำบลท่ายางค่ะ
อำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชเฮ้ยนี่มันกระแทกแบบชนแบบพังยับเยินเลยอะ
ดูสภาพ โอ้ยขับมายังไงเนาะบ้านหลังนี้เป็นของพันตำรวจโทอนันต์ขวัญเนตร
อายุแปดสิบสองปีแล้วค่ะเป็นอดีตตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่ก็เกษียณแล้วนะ
อายุเยอะแล้วหลังคาหน้าบ้านข้างบ้านเนี่ยพังเป็นแถบยาวกว่ายี่สิบเมตร
อุ้ยแล้วกลายเป็นว่าไปเจอน้ำฝนไหลเข้าไปในบ้านอีกสายไฟที่ต่อเข้าบ้านก็ขาดดับไปสามหลังเลย
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุ่งใหญ่นะคะต้องนำรถกระเช้าไปตัดกระแสไฟฟ้าป้องกันไฟช็อตก่อน
ทุกสิ่งทุกอย่างไม้ดอกไม้ประดับที่อยู่ด้านหน้าต้นมงต้นไม้พังหมด
ท่อน้ำปลาปลาก็เสียหายส่วนรถคุณผู้ชมเห็นแล้วไม่ต้องพูดเลย
พังยับเยิน คนขับรถกลายเป็นคุณเชื่อไหมคะ เขาบาดเจ็บเล็กน้อย
สภาพรถแบบนั้นแต่บาดเจ็บเล็กน้อยให้การแบบนี้ ผมขับรถนะ นายจักรินอายุ ยี่สิบสอง ปี
ผมขับรถจากส่งของให้ร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดตรัง
แล้วผมเนี่ยจะมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วที่สุราษฎร์
มาถึงตรงนี้ มันเป็นทางโค้งแล้วฝนมันก็ตกมาตลอด
ถนนมันก็ลื่นผมก็เลยเสียหลักแล้วมันหลุดโค้ง
แต่มีชาวบ้านสังเกตเห็นนะว่าเขาขับมาด้วยความเร็ว

เขาบอกว่าเขาพยายามประคองรถแล้วนะ
แต่มันไปพุ่งชนบ้านของอดีตตำรวจนายนี้
ทางด้านของพันตำรวจโทอนันต์ค่ะเล่าแบบนี้
นั่งดื่มกาแฟหน้าบ้านอยู่ดีซะอย่างนั้นก็มีรถมาชน
จังหวะมาชนกระแทกเข้ามาที่บ้าน
ไอ้ก้อนหินก้อนหนึ่งกระเด็นเข้าปากบาดเจ็บ
ฟังเขาเล่าเลยค่ะ กำลังนั่งกินกาแฟรถมันมันมันมาจากในในวิ่งมันเซมาจากในซอยเนี่ย หลุดเข้ามา
ในบ้านเลย พุ่งชนชนข้างบ้านเลยหินกระเด็นเข้ามาใส่ที่ปาก ตรงนี้ เลือดปรกปากเลย ครับ บาดเจ็บเลือดออก อ่านี่แหละค่ะ

ต้องเรียกบริษัทประกันมาเจรจาตกลงค่าเสียหาย
ก็แล้วก็บ้านเขาพังยับเยินขนาดนี้
ตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แหละเดี๋ยวลองดูแหละว่าจะไกล่เกลี่ยพูดคุยกันได้ไหมนะคะ